รวบพระเมาแอกลางโรงพยาบาลคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะกิจของสงฆ์เนี่ยไม่ยอมทำมาทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะถ้าเกิดว่าจะดื่มขนาดนี้สึกมามากินให้เป็นกิจจลักษณะเลยดีไหมแล้วจุดที่ไปเมาเนี่ยคือในโรงพยาบาลด้วยไง โรงพยาบาลที่บุรีรัมย์เมาแอเลยค่ะไอ้เราจ๋าในลอค่ะ งหันมาเยี่ยมหน่อยซิ ไม่น่ายิ้มแล้วค่ะ ไม่น่าจะหันมายิ้มอะ สภาพเนี้ยอา ชาวบ้านบอก ยิ้มไม่ออกค่ะ มาเจอพระแบบนี้นะคะ
คือไหว้ไม่ลงแล้วว่าตอนนี้จุดเกิดเหตุค่ะบริเวณสนามกีฬาโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์เหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้ช่วงค่ำตำรวจค่ะเดือดร้อนเลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะเข้าไปตรวจสอบหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วนี่นั่งอย่างนี้ก่อนเลยชาวบ้านโทรแจ้งไงรปภโทรแจ้งไงเพราะว่าตอนที่รปภเข้ามาระงับเหตุเนี่ยอย่าไปเถียงกับรปภจ้า คือรปภตอนที่ไปพูดไปถามเนี่ย พระรูปเนี้ยพระสงฆ์รูปเนี้ยอาการเมาแอค่ะมีกลิ่นเหล้าหึงพูดจาไม่ ค่ะ
ใช่ไหมค่ะพระปฏิเสธแม้หลวงพี่รบภพเขาไม่ได้เซลล์สมองน้อยนะคะเขาดมรู้เขาแยกออกว่าเหล้าขาวกับน้ำเปล่ามันเป็นยังไงถูกมั้ยถามครั้งที่สองอีกอีกครั้งอีกครั้งอีกอ๋อมันเล่าใช่ไหมหลวงพี่บอกว่ามันคือสมุนไพรย้อมผมเอ้าหลวงพี่มีผมด้วยหรอไปย้อมผมส่วนไหนเนี่ยมันคือสมุนไพรย้อมผมง่ะก็ห
แห่งหนึ่งมารักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลคุณพี่ไปรักษาอาการเมาก่อนอาการป่วยนะ
แล้วในย่ามค่ะคุณผู้ชมที่เรากล้าพูดว่าเป็นพระเนี่ย
เพราะว่าไปพบใบสุทธิของพระ
ระบุชื่อคือพระธนเดชสิริคุตโต
ชื่อเดิมคือนายธนเดชวันโพกลางอายุ สี่สิบสาม ปี
ปัจจุบันสังกัดที่วัดแห่งหนึ่งในนครราชศรีมานะคะ
เบื้องต้นพระธนเดชยังคงให้การปฏิเสธเสียงแข็งบอกว่า
ไม่ได้เมาแต่หลักฐานมันทนโทษขนาดนี้นะคะ
สุดท้ายตำรวจค่ะก็พาไปศึกที่วัดแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองบุรีรำตอนนี้กลายมาเป็น
คารวาสเต็มตัวแล้วนายธนเดชวันโพกลางอายุสี่สิบสามปี
ในเมื่อเป็นคารวาสแล้วคุณดื่มไปเถอะ คุณดื่มไปเถอะ

เมาแล้วก็ทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะ
ตอนเป็นสงฆ์ไม่เหมาะค่ะอย่าไปทำแบบนี้นะคะ